เป็นบรรยากาศใหม่หมอกหนายามเช้าแวะเวียนมายั่วน้ำลาย
บรรดานักท่องเที่ยวแล้วนะฮะทำไมมีหมอกอะมันหนาวแล้วเหรอ
มันปลายฝนต้นหนาวแต่วันก่อนที่นักข่าวจะไปเนี่ย
คืนก่อนฝนมันตกพอฝนตกเนี่ยตอนเช้ามาแดดมันมี
แดดมันมาถ้าฝนมาเมื่อคืนมาเจอกันกลายเป็นหมอกหนายามเช้า
น่าไปเที่ยวเหลือเกินฮะแต่จุดที่ยอดฮิตมากๆตอนนี้
จุดที่หมีควายเข้าไปกินไข่เจียวจำได้ไหม เออจำได้
ตกลงตกลงเขาตามไปดูหมีควายหรือเขาตามกลิ่นไข่เจียวไป
ทั้งสองอย่างเลยคือหมีก็ตามไข่เจียวเราก็ตามหมีไปอีกที
เพราะไอ้หมีตัวนี้มันดูน่ารักมากว่าแล้วมันจะไปกินไข่เจียว
มือมันเนี่ยกวักไวใหญ่เลยฮะจะกินไข่เจียวให้ได้
ดังนั้นนักท่องเที่ยวก็เลยปรีเข้าไปตามรอยหมีควาย
ความคึกคักด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ว่าจะเข้าทางพื้นที่ไหนไม่ว่าจะเข้าทางนครราชศรีมา
ไม่ว่าจะเข้าทางนครนายกต้องมีการคุยกับเจ้าหน้าที่
แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าก่อนจะมีการกำหนดคน
กำหนดจำนวนคนกำหนดจำนวนรอบขึ้นไป
ไม่งั้นมันจะขึ้นไปแออัดโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงเนี่ยค่ะ
สถานการณ์โควิดมันก็ยังคงมีอยู่นะครับ น่า ไปมากค่ะ งั้น
งั้นขออนุญาตพี่ต้นเลย ปลายเดือนตุลาขออนุญาตลางานไปเที่ยวเลย
ไม่อนุญาต อ่านเพื่อให้ท่านผู้ชมไปเที่ยว